อย่างเนี้ยอย่างกล่องเนี้ย ห้าสิบหกสิบคิดว่าได้แล้ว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
ถ้าเราหาอยากหาเกินห้าสิบหกสิบ

ปกติแล้วก็ซันตาคลอสไปเรื่อยเฉยเขา
เพราะเราขี่มองไม่เห็นอยู่แล้วอะ กลัวจะไปชนเขาเราก็จุงเราไปเรื่อย แบบนี้ มาใหม่ๆก็
ที่แถวเขาเดินเยอะแยะเนี่ย
บางคนเขาปิดจมูกว่าเราเหม็น
ว่าเรา ไม่ดีอะไรอย่างนี้
เห็นว่า น้ำอาบกันบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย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

ชีวิตเราจนเราก็ จะข้ามถนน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

เจดีย์ขาวสนามหลวงเนี่ย คือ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

ตอนนี้ยี่สิบกว่าแล้ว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

ที่เขาอยู่ออกมาอยู่ในถนนนะคะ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

ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้อะไรญาติก็จะจำแทบไม่ได้แล้ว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

ทาแล้วมันช่วยได้จริงไหมคะ มันก็ไม่จริงหรอกครับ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

เขาเรียกว่า แดงแดง ตุ่มแดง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

เรามาอยู่แบบที่บ้านไม่มีหลังคาแล้วเรา

ที่ว่าครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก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

มองว่ามันเป็นผลกระทบของปัญหาทุกอย่าง

ครอบครัวล้มเหลวก็ทำให้คนออกจากบ้าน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

หรือเรื่องสวัสดิการเรื่องสุขภาพ
การไม่ได้รับการรักษาการเจ็บป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

ถ้าเราอยากจะสกัดไม่ให้มี homeless บดขึ้น

หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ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
คือถ้าประชาชนมีสวัสดิการพื้นฐานที่เท่ากันอย่างแท้จริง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

เช้ามาก็ต้องแบบนี้ช่วยเขาทำไปเรื่อย
คือว่า เราอาศัยเขาเขาอาศัยเราอยู่ด้วยกันได้
ทุกเช้าขึ้นมาผมก็ไปซื้อข้าวไข่เจียว
ถูกดีประหยัดดีแค่ยี่สิบบาทก็อิ่มได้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
พี่พี่ก๊อฟรู้ไหมว่ามันถูกหรือผิดกฎหมาย เพื่อผิดกฎหมาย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

เราไปนอนหลับนอนอะไรอยู่ข้างถนนเนี่ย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

ก็ทนอยู่จนกลับออกมาได้

แต่คิดฆ่าตัวตายมันก็เท่านั้นแหละ

หลานเราก็ยังเล็กยังไม่มีคนค่อยดูแล
สาวก็ยังบอกว่า พ่อมีบ้านนะไม่ใช่ไร้บ้าน
โอ้เหรอ ไม่เหรอ เออ สบายดีป่ะล่ะน่ะ
แล้วหลานเป็นไงอะ อ๋อยังซนเหมือนเดิมเหรออ่า
เดี๋ยวพ่อส่งเงินไปให้ ไม่มากันมานะพ่อกินเหล้าเยอะ
หน่อย อาทิตย์นี้ เดี๋ยวให้ เถ้าแก่ส่งไปให้อืม